ดิฉันปิดท้ายเบรกนี้ให้ดูชีวิตธรรมชาติของสัตว์โลกกันหน่อย

แต่ว่าในช่วงฤดูการแบบนี้นะคะ
ฤดูหนาวก็เป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์
มีภาพที่เราหาดูไม่ง่ายนักนะคะ
ที่วันนี้เนี่ยเป็นภาพที่ทางสวนสัตว์

ตัวผู้กำลังหนุ่มใหญ่เลยนะคะ

เห็นไหมคะตัวเมียตัวเล็ก

นะคะวัดกำลังกันใหญ่เลยนะคะ

อย่างเชิงโอบกอดกันอยู่นาน

มันจะมีฝูงนกกระทุงอยู่
แล้วก็มีตัวเงินตัวทอง

อาบแดดดูเหตุการณ์อยู่เนี่ยค่ะ

ราชสีมาในช่วงเวลาแบบนี้ค่ะฤดูหนาวแบบนี้
แล้ววันนี้ตัวเงินตัวทองก็วัดพลังกันแบบนี้
เป็นวิถีธรรมชาติของสัตว์ชนิดนี้นะคะ
ก็เป็นภาพส่งท้ายปีนี้นะคะ
ที่แหมไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนักนะคะ

นกกระทุงก็มาดูเหตุการณ์ไม่ ไม่ได้กลัวลูกหลงเลยนะคะ

ใครอยากดูธรรมชาติแบบนี้ก็ไปสวนสัตว์นครราชศรีมานะคะ
น่าสนใจทีเดียวค่ะ ครับ